อุบัติเหตุนี้หลายคนถ้าเห็นภาพแล้ว
จะไม่คิดว่าคนขับรถคันนี้รอดชีวิตออกมาได้

ก็โดนฮะอยู่ตู้คอนเทนเนอร์มันล้มลงมาทับรถเก๋งคันนี้

ไม่ใช่สำลีนะทับพังทั้งคันล่ะคิดดูคุณ
พนักงานอาวุโสธนาคารกรุงศรีอยุธยาสำนักงานใหญ่
ที่ถูกตู้คอนเทนเนอร์บรรทุกไม้อัดนะ
ลนทับจนหลังคายุบลงมา
โชคดีที่ไม่ทับถึงที่นั่งคนขับ
หลายคนบอกโอ้มันถึงทั้งคันแล้วล่ะฮะ
แต่รอดมาได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณทางโค้งลงสะพานข้ามถนนกาญจนาพิเศษ
อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีมุ่งหน้าอำเภอบางใหญ่
โดยนายวิเศษนครชัยเป็นคนขับรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์นะ
เล่าให้ฟังบอกว่าผมก็ขับรถบรรทุกมา
บรรทุกไม้อัดเพื่อไปส่งที่อำเภอไซน้อยครับ
มาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้งถนนมันลื่นครับพี่

หล่นลงมาทับรถเก๋งที่ขับมาอยู่ด้านข้าง
เนื่องจากตัวล็อกตัวหนึ่งมันหัก
ที่หักนี่คือรู้ก่อนออกมาหรือว่าหักตอนไหน?

เออนะฮะส่วนผู้เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่า
ขับรถตามหลังมาเนี่ยเห็นตู้คอนเทนเนอร์เนี่ย
มันค่อยเอียงเอียงตัวออกจากรถพ่วง
รถเก๋งเขาพยายามที่จะเบรกแล้ว
คือรถเก่งเขาก็ไม่อยากจะไปขับข้างรถตู้

ถ้าไม่ขอแซงก็ไม่เป็นไรยอมช้าก็ได้

ตู้คอนเทนเนอร์หล่นลงมาทับคันนี้ซะก่อน

เขาบาดเจ็บที่ข้อมือขวา

ถูกส่งตัวเข้ารักษาที่โรงพยาบาลเกษมราชรัตนาธิเบศ

หลายคนดูสภาพรถเก่งแล้วบอกรอดมาได้ยังไง

มีแค่กระดูกข้อมือแตก

โอ้โหรอดชีวิตปฏิหารที่สวมพระอะไรนะฮะ